ทางสำนักงานกศนจังหวัดสงขลาเองเขาบอกว่าระดมมันสมองของบุคลากรทางการศึกษาเลย เพื่อจะได้ขับ ยาศัยหรือว่า
นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ นี่เขาไปจัดกันอยู่ที่โรงแรมหาดแก้วรีสอร์ทที่สงขลา นายธนกรเกื้อกูลผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดสงขลาเนี่ยเป็นประธาน ครับ
จุดประสงค์ของการประชุมครั้งนี้นะคะก็เพื่อมุ่งหวังระดมความคิดของบุคลากรทางการศึกษา
ให้ช่วยกันขับเคลื่อนโครงการแล้วก็กิจกรรมต่างๆ ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ พุทธศักราช
โครงการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต
การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน รวมไปถึงขับเคลื่อนการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ออนไลน์ กศน.
เพื่อจะได้นำความรู้ต่างไปแนะนำแก่ครูแล้วก็บุคลากรสถานศึกษา
ให้สามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้ทั่วถึงกลุ่มเป้าหมายในทุกๆอำเภอเลย